ไปดูเหตุการณ์ที่นนทบุรีกันหน่อยค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลคุณนัทพงศ์ค่ะ
คือมีภาพที่ผู้ชายเป็นชายชะกันเลยนะคะ
อุ้มลากแม่ค้าขายสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เข้าไปรุมซ้อมที่ลานจอดรถจนได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
คือชาวบ้านเขาก็ทนเห็นผู้หญิงถูกทำร้ายไม่ได้เข้าไปช่วยกันค่ะ
ไปช่วยกันเป็นสิบคนเลยจนสุดท้ายเนี่ยผู้ชายสองคนนี้ก็ต้องยอมนะคะ
ต้องยอมละเธอแล้วก็พาผู้หญิงส่งโรงพยาบาลนะคะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยตอนนี้พาไปละพาไปที่ลานจอดรถแล้วกล้องอีกตัวก็จับภาพได้คือรุมทำร้ายทั้งต่อยทั้งกระทืบนะคะ
สุดท้ายชาวบ้านต้องเข้ามาห้ามค่ะเพราะทำร้ายแบบไม่หยุดมือค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยมากันหลายคนนะจนผู้ก่อเหตุก็ไม่กล้าใช้ความรุนแรง
ชาวบ้านคนหนึ่งก็ตัดสินใจอุ้มผู้เสียหายออกจากที่เกิดเหตุเพื่อไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยค่ะต้องเข้ามาช่วยนะคะ
ทีมข่าววันนี้ไปตรวจสอบแล้วพบว่าผู้หญิงที่อยู่ในคลิปที่ถูกอุ้มมาทำร้ายเนี่ยนะคะ
ชื่อว่าคุณจันทราอายุห้าสิบสี่ปีค่ะเธอเป็นแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดแผงอยู่หน้าสำนักงานที่ดินค่ะ
ก็ใกล้ใกล้ตรงนี้แหละนะคะก็ได้รับบาดเจ็บหลายแห่งเลยมีแผลชะกันที่ใบหน้าด้วยนะคะ
วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ปกติเขาบอกเขาก็นั่งขายอยู่หน้าสำนักสำนักงานที่ดินแหละ
แต่จำได้ไหมเมื่อวานฝนตกฝนตกเขาก็เลยหลบฝนเข้าไปข้างใน
แม่บ้านในอาคารก็ตั้งขายตรงนี้ก็ได้นะแผงนี้ไม่มีคนมาตั้งขายตรงนี้ก่อน
ปรากฏว่าแผงตรงนี้แม่ค้าร้านติดกันไม่พอใจที่เขามาขายแทนเจ้าของเดิม
ก็เลยโตเถียงกันค่ะแล้วฝ่ายนั้นน่ะโทรตามลูกชายมา ก็ไม่ได้มาคนเดียวอะค่ะ
และเหตุการณ์ก็เป็นไปอย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
พี่เขาบอกว่าเออตั้งกันไปก่อนเดี๋ยวฝนตกแล้วก็ค่อยย้ายออกไป
แล้วทีนี้เขามาถึงเขาเห็นหนูตั้งแผงลอตเตอรี่เขาไม่พอใจ
เขาก็เอาแผงลอตเตอรี่นั้นน่ะ วางกระแทกใส่แผงหนูทั้งๆที่เขาวางผลไม้ด้วย
หนูก็เลยมีปากเสียงกันหนูก็เลยว่าเออทำไมใจดำจัง
พอหนูหลบฝนก่อนหนูก็เลยคือเถียงกันสักพักนึงเขาก็โทรบอกลูกเขา
เขาแอบไปโทรศัพท์ที่ห้องน้ำหนูก็เลยบอกกับแม่บ้านสงสัยโทรไปฟ้องลูกแน่เลย
สักพักหนึ่งลูกก็มา
เนี่ยค่ะแล้วเป็นไปอย่างในคลิปเธอก็เจ็บหนักเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเห็นผู้ชายสองคนกระชากศีรษะต่อยทำร้าย
ก็รู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงแล้วผู้ชายมารุมทำร้าย
ทีแรกคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่เห็นอีกทีนึงคือคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่

สภ.บางบัวทองบอกติดตามผู้ก่อเหตุทั้งสามคนแล้วนะคะมีผู้ชายสอง ก็คือที่ไปลุมทำร้ายเขาแล้วก็แม่ค้าคนที่โทรเรียก สองคนนี้มาเบื้องต้นดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นและร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะอืมครับ